ลุงอู๊ดลุงอู๊ดจอดหน่อยค่ะ ไปปากซอยหน่อยค่ะ ลุงอู๊ดเป็นใครขี่รถมาไว
ลุงอู๊ดคือวินคือวินที่ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ขี่มานานแล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ว่าคนที่ชลบุรีแถวแถวศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะ ว่าลุงอู๊ดเนี่ยจริง ๆ แล้วมียศถึงพันตำรวจเอกนะคะ
เป็นอดีตสารวัตรด้วยแล้วก็ใจดีดูสิรับส่งเด็กแบบนี้เป็นประจำเลยค่ะ
อยู่หน้าปากทางเข้าศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองที่ชนบุรี ขี่แบบนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
เป็นนายตำรวจยศพันตำรวจเอก ซึ่งนายตำรวจคนนี้ก็ยึดอาชีพขับวินมาตั้งแต่ยศสิบตำรวจโท
ซึ่งยศพันธ์ตำรวจโทตำแหน่งสารวัตร ตอนนั้นเนี่ยที่เขาเกษียณอายุคือตำแหน่งนี้นะ
ยศพันตำรวจโทตำแหน่งสารวัตรทีนี้ต้นสังกัดก็เลื่อนขั้นให้เป็นพันตำรวจเอก

ใช่ทีนี้ก็ไปสอบถามแหละลุงอู๊ด
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าทำไมถึงมายึดอาชีพเสริม

ลุงอู๊ดบอกว่าลุงเนี่ยนะต้องเลี้ยงดูลูกอีกสามคน

ภรรยาลุงเนี่ยคือเจ๊กุ้งลุงอู๊ดบอกแบบนี้

สรุปที่ว่ามาขับวินนั่นแหละจะได้มีรายได้
เลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ไม่เดือดร้อนด้วย
แล้วก็เลยยึดอาชีพเสริมนี้
ทั้งสองคนเลยทั้งลุงอู๊ดทั้งเจ๊กุ้งนะคะ
แล้วนอกจากนี้ลุงอู๊ดบอกว่ายังรับจ๊อปด้วยนะ

เป็นรอปภที่ร้านทองด้วย

งานสุจริตทำหมดนะฮะ
ไม่มีเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ทำได้นะฮะ

ก็มีคนคนก็ดูถูกกันแหละ

มันเป็นอาชีพสุจริต
ถ้าจะบอกก็บอกฝากไว้ไว้ว่า
ไอ้ ไอ้ หัวโขนน่ะมันอย่าไปยึดติด
ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้

ตอนเราเรารุ่งก็มีคนยืนยอยืนยอ
ถ้าเราล้ม มันก็มีแต่คนทับ
มันมีไม่มีความจริงใจหรอก
อาชีพอะอาชีพเรามันมันเลือกอาชีพไม่ได้
ประกอบไปอาชีพสุจริตก็
ทำไป นี่แหละค่ะลุงอุ๊ดก็ย้ำว่าเป็นอาชีพสุจริต
ภูมิใจได้เงินมาอย่างสุจริตก็ทำนะคะ ทีนี้เพื่อนที่ขี่วินด้วยกัน
อย่างนายนิคมซิมเสียงเนี่ยก็บอกนะ บอกว่ารู้ว่าลุงอู๊ดเนี่ยเป็นสารวัตร
แต่ก็ต้องยอมรับว่าลุงอู๊ดไม่เคยถือเนื้อถือตัวเลย
คือเป็นกันเองกับทุกคนจริงนะคะบอกแบบนี้แล้ว
ใครที่อยู่แถวนั้นใครที่อยู่แถวชนบุรีก็ไปใช้บริการลุงอู๊ดได้นะคะ
ลุงอู๊ดเนี่ยวินอยู่หน้าปากทางเข้าศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสองค่ะ ครับ